มาต่อกันที่เรื่องของการ
พลิกสิ่งที่อยู่ในชุมชนของตัวเอง
สิ่งที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมมาสร้างรายได้เสริม
สำหรับกลุ่มเยาวชนเป็นชาวกุย
ที่บ้านหนองมะแซวจังหวัดสุรินท

แล้วก็ทอผ้าไหมโบราณสร้างรายได้ระหว่างเรียนค่ะ
เด็กหนุ่มคนนี้แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองชาวกวยหรือว่าชาวกุยหรือชาวสวยนะคะ

เป็นการสวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งสโรงคาดผ้าพันคอเป็นผ้าไหมนะคะสีดำ
ที่ย้อมจากเปลือกต้นมะเกลือค่ะ
กำลังช่วยคุณยายสาวไหมแล้วก็กรอเส้นไหมเข้าหลอดหลอดละหนึ่งเส้น
แล้วก็ดึงปลายไหมแต่ละหลอดเข้าไปรวมกันด้วยความชำนาญเลยนะคะ

หนุ่มคนนี้คือคุณพัฒนาชัยสายคูณอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวบ้านหนองมะแซวหมู่ที่หนึ่งนะคะ
ตำบลตรวจอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์อยู่ชั้นปีสองแล้วนะ
สำหรับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ

หนุ่มคนนี้ใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์กลับบ้านไปทอผ้าไหมลวดลายพื้นถิ่นโบราณของชาวกุย

คิดค้นประยุกต์ลวดลายใหม่ด้วยนะคะ
เพื่อที่จะสร้างสีสันเพิ่มมูลค่าของผ้าไหมมัดหมี่
แล้วก็นำไปขายสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วยค่ะ
ซึ่งนายพัฒนาชัยยังคงมีความสามารถพิเศษอื่นเนี่ยนะก็
คนเท่าคนแก่ภายในหมู่บ้านทำไว้แต่โบราณภัยเราะเพราะพริ้งนะคะ
ช่วยคุณยายทอผ้าไหมไปเล่นซอไปผ้าก็จะได้สวยขึ้นเพราะว่าอารมณ์ดี

บอกว่าหัดเล่นซอจากกระดองเต่ามาจากวงมโหรีปีภาษในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ
พอวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมาช่วยคุณยายสาวไหมทอผ้าไหม
เพราะว่าทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเห็นคนแก่ทำก็เลยเล็งเห็นคุณค่า
ดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่ไม่มีประโยชน์
โดยมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะที่คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเขาเป็นเด็กผู้ชายด้วย

เพราะมองว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สืบสารศิลปะประเพณีวัฒนธรรม
ของชาวกุยหรือว่าชาวสวยโบราณ
น่าภูมิใจ จะตาย เออ นะครับดูแล้วน่าภูมิใจมากๆนะครับ ที่กำลังจะสูญหายไปค่ะ
เป็นการทอแบบวิธีโบราณจริงเลยนะดูจากภาพแล้ว ครับ